เมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่า
อาจจะมีการซ้อมที่เข้มข้นถึงขนาดที่
ไม่ให้ทางสื่อมวลชนครับพี่เจ

มีการฝึกซ้อมแบบปิดนะครับซึ่งจริงแล้ว
ได้ร่วมเข้าไปทำข่าวนะครับ
การปิดเนี่ยแน่นอนว่าทางอากิระนิชิโนเองก็ต้องการที่จะติวเข้ม
ในเรื่องของแท็กติกต่างนะครับ
ก่อนที่วันนี้นะครับจะมีโปรแกรมการฝึกซ้อม
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
โดยก่อนเกมนี้นะครับทีมชาติไทยมีนักเตะห้าลายที่ไม่ฟิตสมบูรณ์นะครับ
นั่นคือพรรษาเหมวิบูรณธีรทรบุญมาทันนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม

รวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาด้วยนะครับ
ที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมที่อุ่นเครื่องเสมอกับคองโกมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ
อย่างไรก็ตามล่าสุดได้การยืนยันว่าทั้งห้าคนกลับมาสมบูรณ์
และพร้อมที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรอง
เนี่ยต้องดูที่ความพร้อมแล้วก็แท็กติกการซ้อมของอากิระนิชิโนด้วย
เรื่องของข้อมูลที่ได้จากทางโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิด
ส่วนธีรสินแดงดาก็เป็นคนสำคัญแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเกมกับทางคองโกเนี่ยเขาทำประตูขึ้นนำให้กับทีม
หลังจากที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ประตูที่เขาทำได้อย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ
คือเป็นการยิงทีมจากโซนตะวันออกกลางไปห้าประตู
ยิงในนามในนามทีมชาติของมุ้ยธีรสินนะครับ
คราวนี้ห้าลูกถ้าเกิดคัดแยกมาเป็นแบบนี้ครับ
กลับไปดูกันนะครับว่า ห้า ลูกที่ธีรศิลป์ทำประตูใส่จาก ทีมตะวันออกกลางมีชาติไหนบ้างนะครับ
เกมแรกเนี่ยที่ทำประตูได้คือ ยิงประตูใส่อีรักแล้วก็ทีมชาติไทยชนะ สองหนึ่ง นะครับ
อุ่นเครื่องปี สองพันแปด ที่ประเทศไทย ชนะเลบานอน สองต่อหนึ่ง นะครับ
อุ่นเครื่องปี สองพันเก้า ที่ประเทศไทยนะครับ
เป็นเกมอุ่นเครื่องเหมือนกันแต่อันนี้ไปอุ่นเครื่องกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ชนะโอมาน สาม ประตูต่อศูนย์นะครับในฟุตบอลโลกปี สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ประเทศไทยนะครับ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับที่ประเทศไทย
เราสังเกตได้เลยว่า ประตูที่ธีรศิลป์ทำได้เนี่ยส่วนมากดีกว่าว่ายิงทีมจากตะวันออกกลางได้แล้วมักจะมักจะชนะ
มีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นที่แพ้ให้กับซาอุดีอาราเบีย
ก็ถือว่าเป็นตัวนำโชคจากสถิติที่ออกมานะครับ
ส่วนอีกสองลูกจริงเนี่ยก็เคยยิงอีรานด้วยนะคุณเกริกชัยใน
เชียนคลับรอบคันเลือกปี สองพันสิบสาม แล้วก็อัฟกานิสถานในเกมอุ่นเครื่องปี สองพัน
แต่ว่าคือมันไม่ถูกนับรวมเพราะว่าเราแยก
แยกโซนเนี่ยถ้าเกิดว่าในทางฟุตบอลเนี่ย
ทางอีรานแล้วก็อาฟกานิสถานเนี่ยเขาจะถูกนับเป็นทีมจากโซนเอเชียกลางนั่นเอง ครับ
สิทธิประโยชน์สมาคมฟุตบอลอย่างเพจช้างศึกนะครับ

หนึ่งในนั้นมีประเด็นในเกมนัดแรก

หนึ่งในนั้นคือการที่เจอกับทีมชาติไทยในฟุตบอลคิงครับนะครับ
โดยจังหวะดังกล่าวคิดว่าเป็นสิ่งที่เกินกว่าเหตุนะครับ

แต่ประโยคนี้คงไม่สามารถบอกได้นะครับว่าพูดอะไรนะครับ
ประเทศที่ฟุตบอลยังไม่ได้อยู่ในระดับสูง

เวลาเล่นจริงเนี่ยจะแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ

ที่พวกเขาจะพยายามใช้ทุกวินาที

แล้วก็ถือว่าตรงนี้นิชโนก็ต้องบอก
แล้วก็พยายามเตือนทีมชาติไทยด้วยเหมือนกันนะครับว่าอย่าทำในลักษณะเช่นนี้นะครับ
อันนี้ถือว่าเราได้เห็นถึงกึ่นของเขาจริงนะครับเพราะว่าฟุตบอลที่เขาดูสถิติออกมาเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าบอลอยู่นอกสนามเนี่ยอันนี้มันจะเป็นการฆ่าเวลา
ทำให้ความต่อเนื่องของเกมมันไม่มีซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายบุกแล้วครองบอลให้เยอะเนี่ย
เราควรจะไม่เสียการครองบอลบ่อยๆนะครับคือปล่อยให้เขาเตะทิ้งแล้วให้เป็นการครองบอลของเราแบบเนี้ยได้ประโยชน์
แต่ถ้าเกิดเราไปถ่วงเวลาเองเนี่ยแบบนี้มันก็จะทำให้เราเสียประโยชน์ในการที่จะขึ้นเกม
หรือว่าอาจจะเซ็ตเกมรับเพื่อที่จะรอเล่นในการโต้กลับนะครับ